พนักงานพิทักษ์ป่าหมู่เกาะลิบงพบว่ามีพยูนขึ้นมาหากินหญ้าทะเลแล้วก็มาเกยตื้นนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเห็นแบบนั้นได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าค่ะ
ช่วยกันนำพยูนตัวนี้กลับลงสู่ทะเลได้อย่างปลอดภัยนะคะ
นี่เป็นคลิปที่ถ่ายไว้ขณะที่ชาวบ้านช่วยกันอยู่นะฮะ
ชาวบ้านเกาะลิบงในอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะช่วยเหลือพยูนเพศผู้น้ำหนักประมาณ สองร้อย กิโลกรัมค่ะ
สภาพเขาค่อนข้างแข็งแรงสมบูรณ์มาเกยตื้นอยู่บริเวณหาดตูบ
ซึ่งเป็นคลิปจากนายชัยพฤกษ์วีระวงศ์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง

ขณะที่นายลอฮีมคงเลาะนะคะเป็นพนักงานพิทักษ์ป่า
ประจำจุดเฉพาะกิจทางทะเลเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงเป็นคนพบเห็น
ก็เลยชักชวนญาติพี่น้องเข้าช่วยเหลือและนำพยูนลงสู่ทะเลได้อย่างสำเร็จปลอดภัย
สาเหตุคาดว่าพยูนคงว่ายน้ำกินย่าจนเพลิน
น้ำทะเลลดก็เลยไม่ทันระวังเป็นเหตุให้ขึ้นมาเกยตื้นนะคะ
ทั้งนี้เหตุการณ์ลักษณะพยูนว่ายน้ำหากินไปตามแหล่งย่าทะเล
ไหว้กลับไปไม่ทันที่น้ำจะลงเป็นเหตุให้เกยตื้นอยู่บ่อยครั้ง
เช่นเดียวกับพยูนตัวนี้ที่ได้รับการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ครับ